เบื่อแล้วหัวหินไปที่นี่บ้างอุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางครับ
ไป น้ำตกเห รอ เฮ้ยไปเที่ยวน้ำตกไหมล่ะน้ำตกฮะที่ประจวบครับคุณผู้ชมครับ
ได้ยินไม่ผิดที่นี่อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางตั้งอยู่ที่อำเภอทัพสแก่
จังหวัดประจวบคิริขันธ์ครับ น้ำตกแห่งเนี้ยบอกเลยว่าหลายคนก็รู้จักและก็เคยไป ค่ะ
แต่หลายคนก็แหมจะไปเที่ยวแต่ทะลงทะเล ลองเปลี่ยนใจ ปันใจจากทะเลมาหาเขาบ้างไหมเล่าอืม
ก็นี่ไงก็อยู่กับเขาแล้วนี่ไง เออมาอยู่กับเขาอยู่กับป่า
มาเที่ยวน้ำตกกันสถานแห่งนี้เหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติแบบลับๆ
ไม่ธรรมดาเขาบอกว่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้
และมีบรรยากาศเขียวขจีแบบนี้ พอเข้าไปคุณจะได้เจอกับอะไร
พืชบอนฮะ นี่ มาแล้วยังดี กว่ามาช้าสวยนะ เออ
ละมอส คนละมอส มอสปฏิไม่ใช่มอสปฏิภาณเหรอ
ใช่ถ้ามอสปฏิพาณมาทาทาจะมาด้วยนะ

คือถ้าเสียงปกติก็จะร้องเพลงให้อยู่หรอก
คุณผู้ชมครับและนอกจากเจอกับพืชมอสแล้วนะยังเจอกับเฟิร์นสายพันธุ์ต่างๆด้วย
เขาบอกว่ามันแสดงให้เห็นถึงธรรมชาติที่สมบูรณ์ของที่นี่
แล้วถ้ามาที่นี่น้ำตกคุณต้องไปแล้วถามว่าน้ำตกเขาสูงกี่ชั้นอะไรยังไง ค่ะ
ชั้น ยังกับสวรรค์ชั้นเจ็ด

คุณผู้ชมแต่ถึงแม้จะมีสวรรค์ถึงเจ็ดชั้นมีน้ำตกเจ็ดขั้น
แต่คุณไปได้แค่ห้าชั้นห้าขั้นนะ

ทำไมอะ มันสูง
กายไม่พร้อมใจไม่พร้อมอย่าเพิ่งขึ้นไป
คือเจ้า หน้าที่เขาบอกว่า มันอันตราย มันอันตรายเออ
ให้เที่ยวอย่างแรกชั้นหนึ่ง
เป็นชั้นที่น้ำไหลไม่แรงมาก
เหมาะแก่การเอาเท้าไปแช่เพื่อความเย็นสบาย
ชิวนั่งเย็นชิว
บางคนบอกขอสะใจกว่านี้หน่อยได้ไหม

นี่ครับชั้นสี่ชั้นห้า

จะมีความแรงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งค่ะ
แล้วก็จะมีจุดให้ลงไปแช่น้ำพักผ่อนหย่อนใจ

คุณไปเล่นน้ำตกแบบนี้ล่าสุดเมื่อไหร่

ปกติเราไม่ค่อยนึกถึงการไปเล่นน้ำที่น้ำตกแล้วช่วงหลัง
ถ้าไม่ใช่ตอนเด็กนานมากนะ

คุณคุณอย่าคิดเลยมันยาวนานเกินไป

คุณผู้ชมฮะใครอยากไปเที่ยวก็ลองไปกันได้
ที่นี่น้ำตกที่นี่น่าสนใจจริงนะฮะ
แล้วเขาบอกว่ามีจุดกลางเต็นต์ชมธรรมชาติด้วย
ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางจังหวัดประจวบคิริขัน

ให้คุณผู้ชมเนี่ยโทรไปติดต่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
เผื่อใคร จะไปแบบว่าโอ้ยกะปักหลักกลางตรงกลางเต็นท์ จ้ะ
จะได้สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ว่าเอ๊ะต้องทำอย่างไรสอบถามก่อน

แล้วก็หน้าฝนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
เพราะว่าถ้าคุณจะไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาหรือน้ำตกอย่างนี้
อาจจะต้องปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่เขาช่วยแนะนำได้ว่า
เหมาะสำหรับการไปท่องเที่ยวหรือค้างแรมหรือเปล่า